แต่อันนี้เป็นเรื่องของคนทำมาหากิน

เป็นการตีกันระหว่างเจ้าของร้านขายสังขพันธ์
กับร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
คือสองร้านนี้เล็งกันมานานแล้ว
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งล่าสุดที่มีการปะทะกันค่ะ
ขายบนถนนเนี่ยเก๋ยังไม่เคยไปยุ่งกับพี่เลยนะ ขายบนถนนเนี่ยมันขายไอ้นี่นะ
มึงอะให้ชาวบ้านมึงอะเป็นอะไรกับเขาบ้างที่อยากรู้ต้องเอาเรียกไอ้ข้าที่อยากรู้เป็นอะไร
มีปากเสียงกันรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น
แล้วสุดท้ายจบลงด้วยการยกพวกตะลุมบ่อนกัน
นี่เป็นเหตุการณ์อยู่ริมถนนวัดท้องคุ้งนาเขื่อน

นางสาวสุนิสากับนายธนัชชัย
คนนี้เป็นเจ้าของร้านขายทุกอย่าง๒๐บาท

ร้านสังขพันธ์กับร้านขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
คือนางสาวสุนิสาเขาบอกว่าเขามาเช่าเปิดร้านขายของตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
แล้วร้านคู่กรณีก็มาเช่าตั้งขายสังขพันธ์อยู่ข้าง
หลังจากนั้นคุณยายก็มาขอเช่าที่หน้าร้านของเขาเนี่ย
ขายข้าวใส่บาท ไม่นานหน้าร้านขายสังขพันธ์ก็มีคนมาเช่าขายหมูปิ้ง
ขายหน้าร้านเนี่ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาขายข้าวใส่บาตรเหมือนคุณยาย
ก็คือหน้าร้านก็ขายของเหมือนกัน ก็เลยมีเรื่องทะเลาะกับยาย
เป็นเรื่องเป็นเรื่องขอให้ยายเลิกขายหน้าร้าน
ให้ย้ายไปขายฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่มีปัญหากับร้านข้าง
เจ้าของที่มาค่ะเจ้าของที่สั่งร้านสังขพันธ์ไม่ให้ขายของหน้าร้าน
ให้ลื้อหลังคาที่ต่อเติมด้านหน้าออกมาลื้อออกให้หมด
แต่ร้านยี่สิบบาทอันนี้ไม่ต้องลื้อไม่ได้สั่งนะ
เพราะฉะนั้นเจ้าของร้านสังขพันธ์ก็เข้าใจว่าเจ้าของร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
ฟ้องเจ้าของที่เพราะมันมีปัญหากันเรื่องนี้นะคะเนี่ย
จากประเด็นนี้ค่ะก็เลยมีปากเสียงกันมาตลอดเลยค่ะสองร้าน
สุดท้ายฝ่ายร้านสังขพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าทางทางร้านยี่สิบบาท
บอกว่าไปพาพวกมารุมทำร้ายเขาได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
แล้วก็เอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพเมืองชนบุรีบอกว่า
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับเนี่ยค่ะทางร้านสังขพันธ์บ้าง
มาฟังทางฝั่งฝั่งร้านสังขพันธ์นะคะคุณสจีนะคะ
แล้วก็คุณสจีเนี่ยเป็นแม่ของเจ้าของร้านบอกว่า
สามีของอีกฝ่ายนึงมาหาเรื่องลูกชายเขาก่อน
แล้วก็เคยพาพวกมาหาเรื่องพ่อครั้งหนึ่งแล้วด้วยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดจริงแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็มาหาเรื่องก่อน
ก็มีการด่าสวนกลับไป อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยไปตามพวกมารุมทำร้าย
เพื่อนลูกชายผ่านมาเห็นพอดีก็เลยเข้ามาช่วย
แล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เรื่องนี้ก็คงจะต้องไปถึงที่สพแล้วค่ะ
ต้องฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็ พยายามดูซิว่าจะจบได้ยังไงนะคะ
จะได้ทำมาหากินกันต่อไปเพราะว่าทั้งสองร้านก็ยังต้องขายของด้วยกันทั้งคู่นะคะ
ตีกันหน้าร้านก็ไม่มีใครมากล้ามาซื้อของนะคะกลัวโดนลูกหลงค่ะ